ว่าไอ้สายที่มันยุ่งเหยิงมันระยงระยางแบบนี้

เนี่ย มันมัดมารวมกันอยู่ข้างบน เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้สายสื่อสารหรือว่ารังนกคะ
คุณมันยุ่งเหยิงเหมือนรังนก
บางคนบอกว่าเหมือนใยแมงมุมอีลุงตุงนังไปหมด

บอกพี่กัดบอกพื้นที่เลยละกันค่ะ

พื้นที่หมู่เจ็ดบ้านโป่งไผ่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี
หน่วยงานดูอยู่ไม่รู้สะดุ้งหรือเปล่า
แต่ว่าตรงนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ชุมชน
เชื่อมต่อกับนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
แล้วสายนี้ไม่รู้ของเจ้าไหนบริษัทไหนบ้างแหละ
เคยนะคุณไฟมันลุกพลึบเกือบจะเผาร้านค้าที่อยู่แถวนั้นแล้วอะ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะก็เลยเอามาเตือน
แล้วก็อยากให้หน่วยงานเร่งดำเนินการนี่นี่นี่
มอเตอร์ไซค์ขับมานี่สาธิตให้ดูค่ะ
ว่าสายมันเกี่ยวคอแบบนี้ได้เลย
แล้วเราไปเจอคุณพิญญพัฒน์นะเขาใช้รถผ่านเส้นนี้
เธอบอกว่าเธอโดนสายพวกนี้ฟาดฟาดอีท่าไหนเดี๋ยวลองฟังเธอเล่าค่ะ
ก็ให้ช่วยมาดูแลหน่อยเพราะว่า มันอันตรายเมื่อกี้คือมันฟาดลงมาอย่างแรงเลย ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์นะคะตัวนี้ก็คือมีโอกาสเป็นอันตรายมากเลยเพราะว่าตรงจังหวะที่มันล่วงมาถ้ามอเตอร์ไซค์ขี่มาคือล้มเลย แต่แล้วมันมองไม่เห็นเลยมันมองไม่เห็นระยะไกลคือเราขี่เข้ามาคือมันโดนเลย โอ้โหนี่ฟาดเข้าที่กระจกรถเป็นรอย
ดิฉันน่ะไม่ได้บอกตั้งแต่ตอนแรกอยากให้คุณผู้ชมลุ้นไง
คือจริงเธอขับรถเก๋งถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็แย่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดค่ะผู้ใหญ่สมคิดบอกว่ายังไง
บอกว่าชาวบ้านร้องเรียนเรื่องนี้มาเยอะ
งั้นฝากไปถึงหน่วยงานละกันเร่งแก้ไขให้โดยด่วนด้วยได้ไหม
วันนี้วันที่ สิบแปด ใช่ไหมหวังว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นี้ค่ะ
จะมีหน่วยงานลงพื้นที่ไปจัดการสายตรงนี้ให้นะคะ